ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ข้าวผัดวิญญาณหมูอ่าข้าวผัดวิญญาณหมูคืออะไรอะ
ก๊อฟไหนหมูอะไหนหมูอะ กินหมดแล้วอะดิ
ไม่ใช่พี่วิญญาณจริงเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมคุณผู้ชมทำอะไรอยู่ อย่าอย่าละหน้าจอไปค่ะ
มาดูนี่ก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะเห็นไหมล่ะข้าวผัดกล่องนี้
เห็นไหมว่ามีแค่แตงกวาสองชิ้นกับข้าวหอมมะลิสวย
กับเศษไข่ผสมอยู่เล็กน้อยทานโทษนะคะ
นี่สั่งข้าวผัดเสร็จไข่หรือข้าวผัดหมู
ผมยังมองหาหมูไม่เจอ สั่งข้าวผัดหมู ใช่
เอามาโพสต์ไว้นี่ค่ะอยากดังเราก็จัดให้แบบนี้นะคะ
ระบุข้อความบอกว่าข้าวผัดหมูยุคหมูแพงร้านหนึ่งในระนอง
ระนองคือปากใต้ถูกไหมนี่คือข้าวผัดหมูนะคะ
เปิดมาเจอแบบนี้หมูสองชิ้นกล่องหนึ่งห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
หมูก็เท่านิ้วก้อยคุณขายแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ
เข้าใจว่าหมูเนี่ยมันแพงแต่แค่สองชิ้นเนี่ย
เท่ากับว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเท่านิ้วก้อยเอ๊ะตกชิ้นละยี่สิบห้าบาท
เอายี่สิบบาทมีข้าวหอมมะลิกับแตงกวาให้ไปด้วยนะคะ
เฮ้ยเด็กก็ต้องกินแบบนี้ไม่ไหวนะคะแย่มากนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
คุณผู้ชมบางคนตั้งคำถามว่าอันนี้เรื่องจริง
นี่มันคือข้าวราดแตงกวาบางคนก็บอกว่านี่มันการซ้ำเติม
เอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไปหรือเปล่า
มากเกินไปไหมขายแบบนี้ ขายได้ครั้งเดียวนะคะ
เข้าสุภาษิตที่ว่าซื่อกินไม่หมดโค้ดกินไม่นาน
คือเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจว่าหมูมันแพง
แต่ถ้าคุณจะขายแบบนี้มันเกินไปห้าสิบบาท

ใช่ ไหนอะทำไมไม่มีรอยซีอิ๊วอะไรเลย
ข้าวผัดอะไรอะ ผักเผือกอะไรก็ไม่มี
แจ้งสคบได้ไหม ได้ได้ได้นายกแนะนำบอกว่าให้แจ้งสคบ
ใช่อ๋อมีคนแนะนำ ใช่ค่ะนายกนายกบอก
แล้วก็ให้สร้างหมูใหม่ขึ้นมา ครับ